แต่ว่าลูกแมวตัวนี้มันตกท่อระบายน้ำมานานกว่าสามวัน

ไปช่วยกันค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดยาลานะคะ
เพราะว่าลูกแมวตัวนี้ก็เรียกว่า
ไม่ได้กินอะไรมาตั้งนานก็ผอมโซกัน

เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ

ไปช่วยเหลือเจ้าลูกแมวตัวน้อยสีส้ม
อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเองค่ะ

อยู่ในท่อระบายน้ำลึกเกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะ

ใช้บ่วงคล้องตัวแมว

เพราะมันติดอยู่ในท่อนานกว่าสามวัน
เรียกว่าพอช่วยมาแล้วทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีใจ

นั่นแหละก็ตกลงไปได้แต่ดูแบบจะมีความสุขขึ้นแล้วนะคะ

เอาล่ะไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญกันหน่อย
เห็นคุกคักอยู่แบบนี้
ตัวอะไรไม่รู้เลื้อยฟลับออกมาแบบนี้โอ้โห

เช้าแบบนี้ดูภาพเหตุการณ์ระทึกหน่อย

เขาเป็นวินาทีสุดระทึกของเจ้าหน้าที่กู้

งูจงอางขนาดใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ

ภายในห้องครัวที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างคับแคบ
พื้นที่แคบอย่างนี้การเข้าไปจับงูต้องระวัง
เพราะไม่รู้หัวมันอยู่ตรงไหนหางมันอยู่ตรงไหน
เป็นงูอะไรนะงูจงอางงูจงอาง

ตัวเบอร์เริ่มเลยครับเดี๋ยวมีภาพ

เท่านี้ไม่พอเดี๋ยวมีภาพ

แบ๊วมาก

ชาวบ้านที่ยืนลุ้นกันก็ลุ้นกันแย่เลยล่ะ
สุดท้ายก็จับได้นะครับไปถามเจ้าของบ้านเขาเล่า

ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว
ปรากฏว่าเจ้างูตรง
งูจงอางตัวนี้เลื้อยอยู่บนหลังคา

ทำให้ภรรยาตักกระใจหมดเลย

วิ่งหนีกรีดร้องสุดเสียงเลยครับวิ่งออกจากบ้าน
ใครจะอยู่ล่ะครับถ้าลวงลงมาแบบนี้

เสร็จป๊าบเนี่ยก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยเลย

งูบ่องล้าก็คือตัวเนี่ยเหมือนกระบองเลย

บ้องบ้องบ้องหลาบ้องหลาตัวใหญ่เหมือนกระบองตัวยาวเป็น

จริง งูบอกลา โอ้โหดูภาพ

นี่ยิ้มให้ดูอีก มายิ้มให้ดูอีก ผ่านผ่านผ่าน